สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีกลับมาอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐนะคะคุณผู้ชม
ไปดูข่าวดีของครูแดนกันหน่อย
ครูแดนเนี่ยนะคะทางการเมียนมาตอนนี้ได้ส่งตัวครูแดนที่ถูกควบคุมตัวไว้เรียกค่าไถ่อะค่ะ
กลับถึงเมืองไทยอย่างปลอดภัยแล้วค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำในประเด็นที่ถูกกักขังตัวเอาไว้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับครูแดนนะคะ
วันนี้ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามกองกำลังผาเมืองพันตำรวจเอกสุดเขตศรีนินทินนะคะ
ร่วมด้วยเจ้าหน้าที่ค่ะก็ไปรับนะคะนายระไม้โมลิพันธ์หรือครูแดนอายุสี่สิบปีเนี่ยค่ะ
สอนศิลปะการต่อสู้ให้กับดารานักแสดง ไปรับที่กองบัญชาการยุทธศาสตร์ท่าขี้เหล็กที่เมียนมาค่ะ
คือทางการเมียนมาก็รับตัวครูแดนจากกลุ่มว้าเมื่อสามวันก่อน
นี่แหละค่ะครูแดนพอข้ามฝั่งมายังไทย ยกมือไหว้ทุกคนที่มารับ น้ำตาคลอนะคะ ครับ
หลังจากนี้จะต้องไปสอบปากคำแล้วก็ไปสอบถามรายละเอียดเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับครูแดนค่ะ
เนี่ยค่ะวันนี้ได้กลับถึงบ้านแล้วนะคะถ้าจำได้ครูแดนเนี่ยถูกจับกุมตัวเรียกค่าไถ่ตั้งแต่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
นายชัยไปร่วมมือกับทหารว้าแดงบางคนจับตัวครูแดนเรียกค่าไถ่
เอาตัวไปคุมขังไว้ที่เมืองโตนค่ะ
ตรงนั้นอยู่ตรงข้ามกับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
แต่ว่าลึก เข้าไปจาก ชายแดนไทย ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร คลิปนี้ค่ะ แล้ว คุยกับใครก็ ไม่รู้อะค่ะ
ญาติ เนี่ยต้อง ร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยด้วยนะ คะ คาดว่าเป็นคนที่ควบคุมตัวครูแดนเอาไว้
ทางการไทยก็เลยประสานกับเมียนมา
จนกลุ่มว้าแดงส่งตัวครูแดนให้ทหารเมียนมาเมื่อ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วก็วันนี้กลับมาถึงประเทศไทยค่ะ
วันนี้ก็ต้องบอกว่ากลับถึงบ้านแล้วนะคะครูแดน
หลังจากนั้นค่ะหลังจากรับตัวเสร็จ
ก็ถูกนำตัวมาที่สถานีตำรวจภูทรจังหวัดเชียงราย
เพื่อมาสอบสวนเพิ่มเติม
นี่ค่ะนี่เป็น ช่วงเวลาที่ได้พบกับผู้สื่อข่าว
ก็ขอบคุณทางการของทั้งสองประเทศที่ให้ความช่วยเหลือคุ้มครองเป็นอย่างดีค่ะ
นะครับผมที่ช่วยเหลือให้ผมมีชีวิตรอดมาได้ครับ แล้วก็ ฝากขอบคุณผู้ใหญ่ทางประเทศพม่าและก็ทางผู้ใหญ่ประเทศว้าด้วยนะครับผมที่ท่านให้การคุ้มครองความปลอดภัยและดูแลผมเป็นอย่างดี
ทั้งสองประเทศทั้งประเทศว้าและก็ประเทศพม่าด้วยครับผม ครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม ค่ะ
แล้วที่เนี่ยค่ะครูแดนเนี่ยได้พบกับแม่เป็นครั้งแรกหลังจากเกิดเหตุการณ์ค่ะนางคำโมริพันธ์ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูช่วงจังหวะที่ที่แม่ลูกได้เจอกันหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงคะ
แม่ก็ ขอขอบคุณ ท่านถ้าไม่ได้ท่านผบตรท่านบิ๊กโจ๊ก
ที่อันนี้ขอความช่วยเหลือจากท่าน ก็คงไม่มีวันนี้
ขอขอบคุณทุกหน่วยงาน ทุกเจ้าหน้าที่ทุกกลุ่มทุกหน่วย
ไม่รู้จะพูดยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน
คงไม่ต้องบอกว่าดีใจแค่ไหนนะคุณนัทพงศ
ภาพ มันภาพมันมันบอกหมดแหละมันดู จากภาพมันบรรยายความรู้สึกได้ไม่หมดอะใช่ บรรยายหมดแล้ว เออ โอ้
คือแม่เนี่ยพูดมาประโยคนึงเหมือนตายแล้วเกิดใหม่
ดีใจที่ลูกมีชีวิตรอดกลับมา

ภาพนี้ดิฉันว่าหลายคนก็น้ำตาคลอนะคะ
เพราะว่าในช่วงที่ครูแดนถูกจับกลุ่มตัวไปเรียกค่าไถ่เนี่ย

ก็คงต้องสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าข้อเท็จจริงเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น